คำวินิจฉัยสารรัฐมนูลยุบพักอนาคตใหม่
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารสิบปี
ก็แปลว่าตอนนี้สอสอของพักอนาคตใหม่
เหลืออยู่หกสิบห้าคนเท่านั้น
เพราะสอสอที่เป็นกรรมการบริหารพัก
หมดสมาชิกภาพถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
คำถามตามมาก็คือว่า
หลังจากนี้ไป มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มีอะไรเกิดผลกระทบทางการเมืองหรือไม่
อย่าลืมว่านี่เป็นการยุบพัก
ก่อนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสามวันเท่านั้น
ก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พักอนาคตใหม่เป็นพักหนึ่งที่คน จับจ้องมองกันมากว่า
ศึกอภิปรายคราวนี้พรรคอนาคตใหม่จะทำหน้าที่เข้มข้นมากน้อยแค่ไหน
เพราะก่อนหน้านี้ ทั้งคุณธนทรทั้งคุณปิยบุตร
ทั้งคุณพันนิกาบอกสังคมว่า
พักอนาคตใหม่มีข้อมูลแน่น
การอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคอนาคตใหม่จะเป็นมิติใหม่ทางการเมือง
ไม่ได้เน้นโวหาร ไม่ได้เอาแต่ว่ากล่าวเขาอย่างเดียว
แต่ข้อมูลแน่น เป็นข้อมูลที่ไม่เคยปรากฏเปิดเผยมาก่อน
ฉะนั้น พอกรรมการบริหารพัก คนสำคัญอย่างคุณปียบุตร
หรืออย่างคุณพันนิกาหรืออย่างพลโทพงศกรรอดชมพู
ลุกขึ้นมาอภิปรายในสภาไม่ได้
ก็จะเป็นหน้าที่ของสอสอคนอื่นที่ยังอยู่
จะต้องรับไม้รับช่วงรับข้อมูล ไปอภิปราย ต่อ
แทนกรรมการบริหารพักที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อันที่สองให้จับตาดูที่คุณธนทรคุณปิยบุตรคุณพันนิกาบอกไว้ว่า
ถ้าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ก็จะอภิเปิดการอภิปรายนอกสภา
เอาข้อมูลมาบอกให้คนไทยรู้
ทีนี้คำถามก็คือการอภิปรายนอกสภาทำได้ไหมทำได้ครับ
แต่คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องข้อมูล เรื่อง การถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาท
เพราะการอภิปรายนอกสภา คุณไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง

สอสอคนอื่นก็จะต้อง ถ่ายทอดข้อมูล
เพื่อไปอภิปรายแทนแกนนำที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
อันที่สองตามมาก็คือว่า
คนของสส พักอนาคตใหม่
ยังเป็นสมาชิกภาพอยู่ครับ
ยังเป็นสมาชิกภาพยังเป็นสสอยู่
แต่ ภายในหกสิบวัน

จะต้องไปหาพักใหม่อยู่
ประเด็นนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่า

คนนี้ไปไหนไปกันไม่แตกแถว
แต่โดยข้อเท็จจริงต้องดูกันอีกทีนึงว่า

ไปไหนไปกันหมดหกสิบห้าคน

และถ้าแตกแถวจะแตกออกไปกี่คน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่า
ถึงแม้เขาจะศรัทธาพักอนาคตใหม่มาตั้งแต่ต้น

เขาก็อาจจะก่อกลุ่มกันไปหาพักใหม่ สังกัด

โดยข้อสันนิษฐานตอนนี้เชื่อว่า
เขาน่าจะไปอยู่พักร่วม
ฝ่ายค้านคือเป็นพักที่สังกัดฝ่ายค้าน
มากกว่าที่จะไปร่วมกับพักสังกัดรัฐบาล
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเสียงมาว่า
พรรคสังกัดรัฐบาลพยายามจะเจรจา
หวานล้อม ต่อรอง
เพื่อให้พักอนาคตใหม่บางส่วน
ไปสังกัดอยู่กับพักที่เป็นพักร่วมรัฐบาล
เรื่องนี้ต้องตามกันดูดูต่อว่าสุดท้าย
เขาจะไปอยู่ทางไหนหนึ่งไปไหนไปกัน
เป็นปึกแผ่นทั้งหกสิบห้าคน

พรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน
กระเซ็นกระสายไปอยู่พักฝ่ายรัฐบาล
อันนี้เป็นทางเดินของแต่ละคน

เมื่อกรรมการบริหารพักไม่อยู่
คำถามก็คือว่าแถวสองของพักอนาคตใหม่

และมีโปรไฟล์ที่คิดว่า
หน้าที่จะทำให้ให้พักโดดเด่นได้เนี่ย

มีหลายคนที่สปอร์ตไลท์จับจ้องมาก
ก็มีสองสามคนที่จะยกตัวอย่าง
คุณทิมหรือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
คนนี้เป็นสอสอบัญชีรายชื่ออายุสามสิบเก้าปี
การศึกษาจบมัธยมจากประเทศนิวซีแลนด์นี่
ไปเรียนมัธยมเมืองนอกตั้งแต่เด็ก

คณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคาร
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ใบหนึ่งจาก เอ็ม ไอ ที
ตอนนี้เขาเป็นประธานกรรมธิการที่ดิน

คนนี้แหละครับที่ลุกขึ้นมาอภิปราย
เรื่องรัฐบาลแถลงนโยบาย
อันนี้ก็มีความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับมาก

สปอร์ตไลท์จับไปที่คุณวิโรธลักษณาอดิศร

จบปริญญาตรีวิศวจุฬา
ปริญญาโทบริหารธุรกิจจุฬา
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตปริญญาเอก
จากนิด้าหลักสูตรภาษาอังกฤษ
และคนที่สามเป็นผู้หญิงครับ
คุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อ
จบปริญญาตรีปริญญาโทเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วไปต่อปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยตูลุสประเทศฝรั่งเศส
เธอทำงานวิจัยด้านนโยบายกว่าสิบปี
เคยดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายวิจัยและนักวิจัยอาวุโสของมูลนิธิสถาบันอนาคตไทยศึกษา
ตอนนี้เธอก็เป็นประธานกรรมธิการการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎร

ที่เป็นคนถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีโปรไฟล์ดี
คนเหล่านี้ จะเปล่งประกาย สาดแสงออกมาได้มากน้อยแค่ไหน
เวทีอภิปรายคราวนี้ก็จะเป็นเวทีที่จะ ที่จะ อะไรอะเป็นเป็นสนามทดสอบสนามสำคัญของการเป็นสส
ฉะนั้นในภาพรวมของการเมืองไทยถ้าดูคนเหล่านี้ถ้าเขาได้เปล่งประกายขึ้นมาก็แปลว่า
การเมืองไทยก็มีคนหนุ่มคนสาวที่
มีคุณวุฒิการศึกษามีหน้าที่การงานดีๆเข้ามาอยู่ในวงการเมืองเยอะ ก็ก็ต้องคอยให้กำลังใจ
ส่วน ประเด็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อันนี้ก็ธรรมชาติเลยครับ
คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนอกจากข้อมูลจะดีแล้วเนี่ย โวหาร วาจาโวหารลีลาท่าทีก็สำคัญครับ

สะกดคนฟังให้อยู่ได้เนี่ยโวหารต้องเป็นส่วนประกอบ
ใครจะบอกว่าโวหารท่าทีไม่สำคัญมีข้อมูลเด็ดอย่างเดียวเป็นใช้ได้ไม่พอหรอกครับ
เวทีการอภิปรายนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูรุ่นเก่าๆที่เรียกว่าเป็นดาวสภาเนี่ย
แล้วแต่เป็น ดาวสภาที่มีท่าทีลีลาวาจา สะกดคนฟังทั้งนั้น
พวกผมเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ย ธรรมนูลเทียนเงินอย่างนี้
สมบุญสิริธรอย่างนี้ที่เรียกว่าหมูหินหรือไม่
ตั้งคุณชวนหลีกภัย สมัครสุนทรเวช เฉลิมอยู่บำรุงวีระมุสิกพงศ์ไตรลงสุวรรณคีรี สุรินทร์ พิศสุวรรณ คนเหล่านี้ นอกจากมีข้อมูลแล้วเนี่ยยังมีลีลา
ยังมีท่าทีที่สะกดคนให้ฟังการอภิปราย

อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของการเมือง
เพราะว่าคนฟังการเมืองคนดูการเมืองคนติดตามการเมือง
เขาก็มีความรู้สึกว่าข้อมูลดี
แต่ถ้ามีลีลามีท่าที
มีองค์ประกอบอื่นที่ประกอบกับข้อมูลด้วย
ก็จะยิ่งทำให้ ก็จะทำให้บทบาทเด่นขึ้น
ฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องคอยพิสูจน์ฝีมือ

ที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ทุกคนในพักอนาคตใหม่เป็นครั้งแรก
ทั้งนั้นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ต้องให้กำลังใจคนเหล่านี้เขาต่อครับ
นี่คือขีดเส้นใต้
การเมืองไทยสัปดาห์นี้แล้วก็บอกย้ำอีกทีหนึ่งครับว่า
รายการที่ผมทำอยู่เนี่ย
จากขีดเส้นใต้ตอนกลางคืนวันเสาร์แล้ว
ทุกเที่ยงวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ผมก็มีรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่นะครับ